ซึ่งทุกภาคส่วนในประเทศไทยก็ห่วงใยทั้งสิบสามชีวิตค่ะ
ไม่ว่าจะส่งกำลังใจส่งสิ่งของหรืออะไรต่างที่เราสามารถทำได้
รวมไปถึงอาจารย์และนักศึกษา
คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรี
เขาได้ร่วมกันมีแนวคิดมีไอเดียเจ๋งก็คือ
ประดิษฐ์ไข่แห่งความหวังค่ะ
ดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อที่จะมอบให้กับเจ้าหน้าที่
และสามารถนำไปใช้งานได้จริงด้วย
คุณผู้ชมดูภาพหน้าตาไข่แห่งความหวังก่อนนะคะ
ลักษณะเหมือนไข่ลอยน้ำที่เราเคยตักเล่นตามงานต่าง
แบบนี้เลยนี่คือไข่แห่งความหวังที่
นำทีมประดิษฐ์ขึ้นโดยดรอิทธิพัฒน์รูปคม
อาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรี
พร้อมด้วยเพื่อนคณาจารย์และนักศึกษาในคณะค่ะ
ทุกคนมาช่วยกันระดมสมองระดมกำลังผลิตขึ้น
ไข่แห่งความหวังก็จะมีลักษณะเป็นพลาสติก
รูปไข่ที่ภายในนะคะจะบรรจุไปด้วย
ยาแก้ไอยาแก้ไข้คุณผู้ชม
นมอัดเม็ดไฟฉายขนาดเล็ก

เพื่อที่จะคือสร้างขึ้นมาด้วยหลักการที่ว่า
ไข่เหล่านี้มันจะลอยน้ำ
แล้วก็กระจายเข้าไปในถ้ำได้
เพื่อที่จะสามารถลอยไปเจอทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำ
และจะได้ใช้ประโยชน์จริง
ซึ่งทางทีมที่ผลิตเขาก็มองว่ามันเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ
ที่อาจจะช่วยได้ก็ได้
ไม่แน่เหมือนกัน ใช่ ลูกมันเล็กๆอะนะ ค่ะ ถูกต้องลูกไข่แห่งความหวังเหล่านี้นะคะ ทางมหาวิ

จะนำขึ้นรถเพื่อไปส่งให้ถึงเครือข่ายของราชพัฒน์ในพื้นที่
ก็คือมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงราย
และก็จะนำไปส่งมอบให้กับกองอำนวยการโดยเร็ว
นับว่าเป็นความตั้งใจจากทุกภาคส่วน

ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยคุณผู้ชม
ใครช่วยได้ในส่วนไหนก็อยากจะช่วยทุกคน
พร้อมที่จะช่วยกันเพื่อให้น้องทั้งสิบสามชีวิตเนี่ย
รอดปลอดภัยออกมาจนได้
ก็เป็นกำลังใจให้ อุปกรณ์เนี่ยมันน่าจะมีความ
ที่มันมีประโยชน์นะคือไม่ว่ากระแสน้ำมันจะไหลเข้าไปในถ้ำ
หรือว่าไหลออกมาจากนอกถ้ำเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์
คือลองนึกดูนะครับถ้ามันไหลเข้าไปในถ้ำแน่นอน
มันสามารถส่งข้าวส่งอาหารอะไรเข้าไปได้ที่มันเป็นอาหารเล็ก
เป็นนมอัดเม็ดไงคุณอย่างน้อยมันก็ให้พลังงานไง
แต่ถ้าเกิดว่ามันไหลออกมาล่ะไหลออกมันจะทำยังไง
ก็คือหน่วยซิลหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาเข้าไปเนี่ย
เขาสามารถปล่อยออกมาเพื่อเป็นการบอกสัญญาณได้
เป็นการส่งสัญญาณบางอย่างออกมาก็ได้
จะมีไส้ดินสอคุณกับกระดาษด้วย
แล้วมันมีไฟมันสามารถเขียนได้มีถ่านไฟ
มีถ่านไฟมันจะเป็นไฟเล็กไหลออกมาก็ได้
เป็นการส่งสัญญาณบางอย่างเพราะว่าข้างในเนี่ย
มันไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้ นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งไอเดียดี

คือเราไม่เคยคิดว่าไข่ลอยน้ำที่เราตักเล่นตามงานทั่วไป
มันจะมีประโยชน์ในวันข้างหน้าได้
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีประโยชน์เมื่อถึงจังหวะเวลาของมันนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญทุกคนก็พยายามทำทุกวิถีทางในสิ่งที่ตัวเองถนัด
เพื่อช่วยเหลือให้สิบสามคนกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กันต่อโดยทางไลน์ค่ะ
คุณผู้ชมส่งไลน์กันมาพูดคุยกันนะคะ